เห็นภาพนี้แล้วต้องรู้สึกเหมือนกันทุกคน
ว่าเจ็บแทนรู้สึกอึดอัดนิ้วยังบอกไม่ถูก
เป็นภาพที่เป็นผู้ชายคนนึงนะคะ
เขาเป็นนุ่มที่สติไม่สมประกอบค่ะ
แต่คาดว่าเขาคงชอบใส่แหวนหรือใส่อะไรที่มือ
แล้วใส่เอาไว้มันแน่นมาก
มันแน่นจนนิ้วที่เหลืออยู่มันบวมเป่งม่วงเขียวแบบ
คล้ายจะเน่าอะ อึดอัดไหมล่ะ
เราเคยเจอแหวนติดมือแล้วเราถอดไม่ออกเนี่ยนะ

แบบหาทางแทบตายแต่ว่านี่เขาก็คงจะไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เขาอาจจะปวดอยู่เจ็บอยู่แต่เขาจะทำยังไงกับตัวเอง
ค่ะก็เลยมีการโพสต์ภาพนี้ขอความช่วยเหลือว่า
ช่วยเอาแหวนออกไปจากผู้ชายคนนี้ทีเถอะ

นี่คือนิ้วนี่คือมือด้านซ้ายนะฮะ

หายไปแล้วค่ะคือมีบางนิ้วหายไปบางส่วนแล้ว

คือใส่แหวนใส่อะไรมันรัดเอาไว้จนมันเน่า

คือก่อนหน้านี้เคยไปหาหมอแล้วหมอช่วยตัดทิ้งมาแล้วเหรอ
แล้วก็กลับมาใส่แหวนอีกแล้วก็บวมอีก

คนที่เขาเจอผู้ชายคนนี้แล้วก็ถ่ายรูป
แล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้ขอความช่วยเหลือนะคะ
คุณสุรีเปรมศุกร์เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยน้องเอ๋ย
เป็นคนแรกที่เจอแล้วนำเรื่องนี้โพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าทันทีที่เห็นมือของผู้ชายคนนี้สงสารมาก
คือเข้าใจว่าเขาก็คงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

แล้วอาการที่เห็นนะคะที่มือของผู้ชายคนนี้คือ
เน่าเต็มทีแล้วอะค่ะ
คุณสุรีก็เลยคุยกับน้องพนักงานห้างคนหนึ่ง
เอาเรื่องนี้ไปขอความช่วยเหลือผ่านทางเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจ
เพื่อให้เพจนี้เป็นสื่อกลางในการขอความช่วยเหลือค่ะ

ด้วยตรงนี้ที่มีลูกที่แบบว่ามันเป็นเด็กพิเศษเนอ
เราก็เห็นคนที่แบบว่าด้อยโอกาสหรืออะไรอย่างนี้
หรือเขามีปัญหา ก็อยากช่วยเขาแล้ว
คือพี่กลัวว่ามือเขาจะต้องเสียเพราะเห็นแล้วมันบวมมาก
แล้วเวลาเสียแล้วเวลาเขาจะกินอะไร
หรือว่าเวลาจะทำอะไรทีนี้มันจะลำบาก
เพราะเขาเราก็ไม่เห็นมีญาติก็มีพวกพี่รอปภเนี่ยค่ะที่ที่ดูแล
แล้วทีนี้พี่เห็นว่ามือมันเขียวมากจนมันจะไม่ไหวแล้ว
ก็เลยปรึกษากันหกเจ็ดคนนะคะกับพวกนี้ว่าเราจะทำยังไงดี
ต้องขอบคุณคุณพี่สุรีค่ะ
ขอบคุณเพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจและพลังโซเชียลค่ะ

เจ้าหน้าที่ชุดกู้ชีพเทศบาลเมืองรัฐหลวงจังหวัดสมุทรปราการไปช่วยแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบหกปีค่ะ
มีอาการบาดเจ็บเป็นแผลทั้งมือขวามือซ้ายทั้งสองมือเลยค่ะ
ทั้งสิบนิ้วของผู้ชายคนนี้ ใส่แหวน มีหนังยาง
มีห่วงเป็นยางพลาสติกเต็มเลยนะคะ
แล้วก็นิ้วถูกบีบรัดจนบวมเป่งทุกนิ้ว
นิ้วที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดค่ะคือนิ้วกลางด้านซ้าย
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเพราะมันบวมใหญ่จนผิดรูป
นิ้วเปลี่ยนสีแล้วคุณผู้ชมเป็นสีม่วงคือใกล้เน่าเต็มทีแล้วนะคะ
นิ้วนางด้านซ้ายของผู้ชายคนนี้เหลือแค่บางส่วน
เพราะถูกตัดออกไปแล้วค่ะ ครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์แหวนรัดนิ้วเมื่อสองปีก่อนค่ะ
แล้วก็ถูกตัดออกไปแล้วแล้วเขาก็ยังใส่แหวนใส่ยาง
ใส่อะไรเต็มมือออกอีกอะ จนต้องมาช่วยเหลือครั้งล่าสุดครับ
ก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ
ทางเจ้าที่ของเราก็คือได้ทำการเกลี้ยกล่อม เกลี้ยกล่อมเพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางจากครับ
เนื่องจากคือบริเวณ นิ้วมือทั้งสิบนิ้วครับมีบาดแผลแล้วก็ ปูดบวมทุกนิ้วเลยครับ
แต่ นิ้วกลางด้านซ้ายที่น่าเป็นห่วงครับคือเนื่องจากคือรัดมาเป็นเวลานาน
และจึงเกิดอาการเน่าครับจึงเกิดอาการเน่าตอนนี้นะ ก็คือต้องรอแพทย์วินิจฉัยทีครับ
ว่าตัดหรือไม่ตัดครับนิ้วกลางด้านซ้ายเนี่ยคือ สิ่งของที่เขาเอารัดตัวนิ้วครับ
คือ มันฝังลงไปในเนื้อแล้ว แล้วเกิดอาการเน่า ตอนนี้เกิดอาการเน่า
คือมีทั้งหนังยางมียางหรือสิ่งอุปกรณ์ที่เป็นกลมครับ
กลมที่สามารถสวมใส่เข้านิ้วได้คือเขาจะเอาสวมใส่เข้าไปหมดเลยครับทุกนิ้วครับ
อืมเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานนะ
สุดท้ายเขาก็ยอมให้พาไปโรงพยาบาลนะคะ
ที่โรงพยาบาลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เดี๋ยวเราดูจังหวะที่ทางคุณหมอทางพยาบาลเขาช่วยนะคะ
ต้องเจียเอาแหวนเอาอะไรที่อยู่ที่นิ้วออก

เสียว เสียงโดนนิ้ว คนเซียนเซียน อ๋อเนื้อ

พันเข้าไปแล้วดึงออกมาอันนี้ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ

แล้วก็ต้องส่งต่อนะไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
คืออันนี้ที่ส่งต่อไปคือต้องให้จิตแพทย์
ประเมินอาการป่วยทางจิตด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องประเมินดูด้วยว่ามีเรื่องของสารเสพติดหรือเปล่า

ครั้งนี้โชคดีที่ไม่ต้องตัดนิ้ว
ที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไรไม่ให้เขาไปใส่แหวนอีก
ใช่ไหมก็ต้องให้คุณหมอช่วยแล้ว
ก็นี่ไงเลยต้องส่งไปทางแผนกจิตเวทอะ
หวังว่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะชอบใส่แหวนเอง
แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ

แบบหาอะไรไปยัดใส่มือใส่นิ้วเขาแล้วเขาเอาออกไม่ได้นะครับ